คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ตามเวลาในไทย
เป็นอีกหนึ่งวันที่โลกจำเป็นต้องจดจารึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์
ทั้งของวงการนักวิทยาศาสตร์ และวงการดาราศาสตร์ จากการค้นพบคลื่นแรงโน้มถ่วง
ซึ่งเป็นการยืนยันสมมุติฐานของอัลเบิร์ตไอสไตน์
นักวิทยาศาสตร์แล้วก็อัจฉริยะกล้องโลกเมื่อ หนึ่งร้อย ปีก่อนนะคะ
โดยคลื่นแรงโน้มถ่วงนี้เนี่ยเกิดจากการชนกันของหลุมดำสองหลุมด้วยกันค่ะ
อธิบายคุณผู้ชมฟังก่อนว่าคลื่นแรงโน้มถ่วงคืออะไร
คลื่นแรงโน้มถ่วงถ้าคุณผู้ชมนึกภาพตาม
มันคือการบิดงอของการอวกาศ

เพราะว่าการที่เราสามารถยืนอยู่บนโลกนี้ได้มันคือแรงน้มถ่วง
เสมือนเรายืนบนเตียงแล้วเตียงมีรอยยุบ
นั่นคือรอยยุบและการบิดงอของการอวกาศที่เกิดจากแรงโน้มถ่วง
ทีนี้คลื่นก็คือการที่เหมือนเวลาเรากระโดดบนเตียง
ก็จะเกิดแรงสั่นสะเทือน แรงสั่นสะเทือนนั้นแหละค่ะคือ
คลื่นการอวกาศหรือว่าคลื่นแรงโน้มถ่วง
ซึ่งจะมีผลที่จะสามารถทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ย
เปิดมุมมองเปิดประตูใหม่ในเรื่องของวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์
ให้เรารู้ความลับของอวกาศได้อีกมากมายเลยนะคะ
โดยเมื่อคืนนี้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว
จากนักวิทยาศาสตร์แห่งหอสังเกตการไลโก้ของสหรัฐอเมริกาค่ะ
บอกว่าสามารถค้นพบครั้งสำคัญของวงการฟิสิกส์ดาราศาสตร์
กับคลื่นแรงน้มถ่วงจากปรากฏการณ์หลุมดำชนกัน
ยืนยันทฤษฎีหลักสัมพันธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ปี สองพันสี่
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ สิบสี่ กันยายนปีที่แล้ว
นักวิทยาศาสตร์เขาสังเกตการระลอกคลื่นในผ้าใบการอวกาศ
ที่เรียกกันว่าคลื่นแรงโน้มถ่วง
จากการที่หลุมดำชนกันในระยะไกลพ้น
แล้วคลื่นแรงโน้มถ่วงนี้ล่ะค่ะเดินทางมายังโลกของเรา
ซึ่งจากการใช้เวลาตรวจสอบสามารถสรุปได้นะคะว่า
เป็นคลื่นที่มาจากเสี้ยววินาทีสุดท้ายของหลุมดำที่ชนกัน
ซึ่งก็เคยมีการคาดการณ์ปรากฏการณ์นี้ไว้เอาไว้แล้ว
ซึ่งจากคลื่นที่ตรวจพบค่ะนักวิทยาศาสตร์ก็เห็นกระบวนการชนกันของหลุมดำ
ที่มีมวลของดวงอาทิตย์ถึง สามสิบ เท่า
ห่างจากโลกไป หนึ่งพันสามร้อย ล้านปีแสง
ทำให้เกิดพลังงานและคลื่นสะท้อนมหาศาล
จากนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็แปลงคลื่นแรงโน้มถ่วงนี้เป็นคลื่นเสียง
ทำให้เราสามารถได้ยินเสียงของจักรวาล
และเป็นหน้าต่างบานใหม่สู่จักรวาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
อย่างที่บอกหลุมดำเราไม่เคยรู้ว่าหลุมดำอยู่ที่ไหน
พิกัดอยู่อย่างไรและเกิดขึ้นได้จากอะไร
แต่จากการค้นพบคลื่นแรงน้มถ่วงนี้
อาจได้รู้ความลับของหลุมดำมากขึ้น
และที่สำคัญถ้าใครเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Interstellar
ดูแล้วใกล้เคียงเข้ามาในความเป็นจริงมากขึ้นแล้วด้วยนะคะ